ทีนี้เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ยังเกี่ยวกับเด็กอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นเด็กวัยสิบสองปีเพราะว่าทางผู้ปกครองก็มีการโพสต์ภาพน้อง
คือเขาบอกว่าน้องตกจากรถเมย์แล้วน้องได้รับบาดเจ็บ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพต้นเรื่องที่เขาโพสต์ในโลกโซเชียลหน่อยค่ะ
คือน้องพันขาอยู่แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็โพสต์บอกว่า
ลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยนั่งรถเมษายห้าสองพอมาถึงที่ที่จะลงเนี่ยนะคะ
ก็กดกริ่งแต่ว่าคนขับเนี่ยกระชากจนทำให้น้องล้ม
แล้วก็ตกมาได้รับบาดเจ็บส่วนกระเป๋ารถเมย์เนี่ย
พอเห็นว่าน้องตกแล้วก็ไม่ได้มาดูนะ ทีนี้คุณพ่อพ่อของน้อง
ขับรถตามรถเมย์เลยค่ะไปถึงจตุจักรเรียกให้คนขับลงมาคุย
แต่คนขับก็ไม่ลงมาคุยบอกว่าเด็กมันตกเองแล้วก็ปัดความรับผิดชอบ
ล่าสุดแม่ก็รวบรวมหลักฐานต่างไปแจ้งความจะเอาผิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิด ยี่สิบเก้า พฤษภาที่ผ่านมา ทีนี้ค่ะ เราอ่านจากโพสต์แล้ว
เราก็ต้องสอบถามกระเป๋ารถเมย์สายห้าสองคันนั้นหน่อย
ต้องตรวจสอบความจริงหน่อยนะฮะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะคนนี้เลยเราไปสอบถามนางมาลีประดับนิน
ซึ่งนางมาลีก็บอกนะบอกว่าวันนั้นเห็นเด็กนักเรียนขึ้นมา
ขึ้นมากันสองคนแล้วน้องเขาเนี่ยถือโทรศัพท์เล่นมาตลอดทางเลย
ตอนรถจอดป้ายที่ซอยปฏิพัฒน์สิบห้าเด็กก็ยังไม่ได้กดกริ่ง
แต่พอรถกำลังออกตัวเด็กกดกริ่งสองครั้ง
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถจอดได้คือจะต้องจอดตรงป้ายที่ซอยปฏิพัฒน์สิบเจ็ด ครับ
พอรถจอดสนิทก็เห็นว่าเด็กเดินก้าวลงบันไดไปแล้ว
ทีนี้มีผู้โดยสารคนใหม่ขึ้นมาก็เลยไม่เห็นว่าเด็กล้มลงหรือว่าเป็นยังไงต่อ
แต่กระเป๋านะยืนยันว่าถ้าเกิดว่าเห็นเด็กล้มเนี่ย
ยังไงก็จะไม่ปล่อยประละเลยจะต้องลงไปช่วยแน่
แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วที่พ่อเขาบอกว่า
พ่อเขาตามไปจนถึงจตุจักรล่ะยังไง
กระเป๋าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่พ่อตามมาเนี่ยรถเมย์กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ที่แยกอตก ก็เลยไปจอดรอป้ายเลยแยกไป
แต่ว่าพ่อเด็กก็ไม่ได้ตามมาแล้วคิดดูสิ
คุณนักข่าวฉันเนี่ยจะต้องรับผิดชอบผู้โดยสารทั้งคัน
แล้วไม่ได้ขับหนีก็รอแล้ว
พ่อเขาไม่ขี่ตามมาเองไม่ขับตามมาเอง

ก็คือคนขับก็ยังไม่รู้เรื่องกระเป๋าก็ยังไม่รู้เรื่อง
และผู้โดยสารที่นั่งข้างแถบซ้าย

เราก็บอกว่าผู้โดยสารเขาบอกว่าเด็กล้มเอง

เดี๋ยวฟังเสียงฟังฝั่งน้องบ้าง
น้องที่เขาตกรถประจำทางน้องเขาบอกเลยนะ
ว่าวันนั้นคือหนูกดกิ่งทั้งหมดสามรอบ
รอบแรกกดก่อนถึงป้ายร้อยเมตร
รอบที่สองกดตอนจะถึงป้าย
แล้วเห็นว่ารถอยู่ที่เลนซ้ายแต่ว่ารถก็ไม่จอด
น้องก็เลยกดรัวเป็นครั้งที่๓
แล้วก็ถามกระเป๋าด้วยนะว่าทำไมไม่จอด

เด็กบอกว่าหนูเห็นว่าที่ป้ายรถเมย์นั้น
มันไม่มีคนรอจะขึ้นรถเมย์
แล้วเป็นไปได้ไหมที่กระเป๋าคนขับรถเมย

ถ้าเกิดว่าจอดส่งน้องแต่ว่าไม่ได้ผู้โดยสารขึ้นมา
ก็เลยไม่จอดก็เลยขับไปต่อหรือเปล่า

อันนี้คือในมุมของน้องที่น้องบอกมา

เขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจนครบานบางซื่อ
แล้วล่าสุดพนักงานสอบสวนก็เรียกจะเรียกทั้งสองฝ่ายเลย
ทางน้องพ่อแม่แล้วก็ทางรถเมย์กระเป๋า

แต่จริงถ้าพูดที่เคยเจอประสบการณ์มา

เพราะมันไม่มีคนจะขึ้นนะมีมี

คือก็เลยจอดส่งเหมือนกับรีบรีบอะ
บางทีถ้าไม่ได้กดเขาก็ไป
บางทีจะเลยไปอีกป้ายหนึ่งไปจอดในป้ายที่แบบมีคนขึ้นมาแล้ว